ต้องบอกว่านะคะคุณพ่อในวงการบันเทิงเนี่ย

ดูครอบครัวนะคะบางคนเลี้ยงลูกด้วย
แต่เรื่องรูปร่างหน้าตาซิกแพคเนี่ย

นับวันโอ้โหยิ่งหล่อยิ่งแซ่บค่ะ

คุณผู้ชมค่ะคนแรกนะคะเริ่มต้นคนนี้เลยพ่อกายรัชนนท์โอ้โห
ช่วงนี้ต้องฟิตเป็นพิเศษเลยนะคะนอกเหนือจากการเข้ายิมแล้วเนี่ยก็มีค่ายมวยนี่แหละค่ะ
ที่พ่อกายต้องใช้คำแบบนี้ฝังตัวเพื่อฟิตซ้อมร่างกายอยู่เป็นประจำเลยค่ะ
ส่วนเวลาที่ต้องเลี้ยงลูกนั้นคุณผู้ชมดูนะคะเต็มที่มากนะคะ
ก็คือให้ลูกสามารถปล่อยพลังซ้อมมวยกันไปเลยนะคะ
นี่แบบนี้เลยเตะเอ้าเอ้าแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะแถมสุขภาพดีทั้งครอบครัวด้วย
โอ้โหเตะแรงมากคิรินลูกเอ้ยนะคะ
ต่อเนื่องกันเลยค่ะพ่อบอยพิษนุนะคะคนนี้ลูกสาวตัวจิ๋วน้องเฟรย่า
เพื่อในอนาคตมีหนุ่มมาตามจีบลูกสาวเนี่ยคุณพ่อจะได้เอาอยู่ค่ะ
ส่วนความฟิตของพี่บอยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่ายืนหนึ่งดูกล้ามเอาสิคะคุณผู้ชม
แต่หนุ่มนะคะไม่กล้าเข้าใกล้เลยคนในฟิตเน็ตเดียวกัน
ยังต้องหลีกทางนะคะถอยให้พี่บอยพิษนุไปเลย

ส่วนอีกบ้านหนึ่งนะคะก็มีเช่นเดียวกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ก็เป็นคุณ บ้านพี่ฟลุ๊กจีระนะคะนี่ป๊าป๊าสายเก่าอันยองเซโย
หล่อมากขาวละมุนแล้วเข้าบ้านนี้นะลงทุนสร้างห้องฟิสเด็ดเอาไว้ที่บ้านด้วยค่ะ
หุ่นลีนยั่วยั่วจิตยั่วใจมาครอบครองแบบนี้เลย
ส่วนมุมน่ารักเวลาคุณพ่อฟลุ๊กเขาอยู่กับลูกสาวสองคนคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าละมุนสุดตามใจลูกสาวทุกอย่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พาไปขับรถเล่นหรือว่าจะออกกำลังกายไปด้วยกันก็น่ารักมากแบบนี้ค่ะ

ปิดท้ายกันที่คุณพ่อสุดแซ่บระดับตำนานพ่อเจเจตรินนี่

คือดูจากแบบว่าภายนอกกิจกรรมที่คุณพ่อเจเล่นทุกอย่าง
โอ้โหฟิตปังอย่างกับพลังวัยรุ่นนะฮะ
บอกเลยละกันว่าปีนี้พ่อเจของเราอายุห้าสิบสองแล้วนะคะ
ชอบเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมมากค่ะ

อะไรที่วัยรุ่นเขาฮิตเขาอินเทรนด์กันอยู่

ทำหมดเรื่องอายุเลขห้าเลขไหนก็ตาม
ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคุณพ่อสุดแซ่บคนนี้ค่ะ

ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่และทั้งครอบครัวแข็งแรงนะคะ

คอนเสิร์ตเขาทั้งร้องทั้งเต้น